คือเจ้าหน้าที่ไปเจอศพชายชาวต่างชาติ
ลักษณะที่ไปเจอนี่มีถุงพลาสติกครอบหัวอยู่
แล้วมันมีสายยางต่อต่อมาจากแบบถังแก๊ส

ซึ่งไปพบศพเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
อยู่ที่คณะประมงของวิทยาลัยเกษตรบุรีรำ
นักศึกษาก็เป็นคนไปเจอศพนะตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ค่ะ
คือมันไม่ใช่เป็นห้องพักแบบห้องที่นอนนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันเป็นห้องเหมือนกับเก็บสิ่งของ
นี่มันเป็นอาคารปูนร้าง
แล้วในห้องนี้เขาเอาไว้เก็บข้าวของต่าง
ตอนเข้าไปเจอเนี่ยเป็นป้ายเหล็กสีเขียวแบบนี้
แล้วมีผ้าห่มคลุมปิดบังศพเอาไว้แบบมิดชิดเลย
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมที่แมลงวันตอมค่ะ
ตรงนั้นคือมันเป็นเหมือนกับถังแก๊สแล้วเขาต่อสายอะค่ะ
พอเปิดไอ้ป้ายสีเขียวออกเนี่ยนะ

รูปร่างก็สูงใหญ่ผิวขาว
คาดว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติ

สภาพคือสวมเสื้อแขนยาวสีกรมท่ากางเกงขายาวสีดำ
แล้วหัวเนี่ยมีถุงพลาสติกครอบอยู่
มีสายยางต่อกับกระป๋องแก๊สที่ใช้เติมไฟแชค
แล้วก็สอดเข้าไปในถุงพลาสติกที่ครอบหัวค่ะ
ระหว่างขาเนี่ยก็พบขวดน้ำวางอยู่ขวดหนึ่ง

ขออภัยนะคุณผู้ชมคือขึ้นอืดแล้ว

ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วันแล้วนะคะ
นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พบกระเป๋าสะพายสีดำ

พอเปิดกระเป๋าดูในนั้นก็เจอทั้งกันไกล

แต่ว่าไอ้พวกบัตรหรือว่าเอกสารแสดงตนของผู้ตายเนี่ยไม่เจอนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบโดยรอบอาคาร
ไปเจอกระเป๋าพลาสติกสีดำสองใบ
ข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์ใช้สำหรับติดตั้งสัญญาณเคเบิล
เจอถุงพลาสติกสีดำอีกหนึ่งใบ

แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดดูได้นะคะ
จากการสอบถามนักศึกษานักศึกษาเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเห็นกระเป๋าสีดำเห็นถุงพลาสติก
ถูกวางทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นน่ะนักศึกษาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นของใคร

จนผ่านไปอีกยังเห็นว่าเอ๊ะทำไมกระเป๋ามันวางอยู่ที่เดิม
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือกลิ่นค่ะคุณผู้ชม
กลิ่นเหม็นเน่าตอนนั้นน้องนักศึกษาคิดว่า
น่าจะมีอะไรตายยังตอนแรกไม่คิดว่าเป็นคน

แต่พอเดินไปดูในอาคารร้างในตึกร้างเนี่ย
ตกใจสิครับ ตกใจสิคือกลิ่นเหม็นมันก็แรงขึ้น
แล้วก็เห็นศพคนนอนเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือโดนฆาตกรรม
แต่ลักษณะการตายเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ผิดไปจากธรรมชาติก็จะส่งศพไปผ่าพิสูจน์
โรงพยาบาลนิติเวศหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
รวมถึงตามหาญาติผู้ตายต่อไปด้วยนะคะครับ